ของการเป็นฤษีดวงฮะเนี่ยครับดับอนาจรปภฤษีดวงแตก
คือ ค่ะ ท่านเสียเลือดมาก

ป้อมยามนี้อยู่หน้าประตูทางเข้าสถานที่เก็บเครื่องจักรกลครับ
ของบริษัทก่อสร้างไม่มีเลขที่
ริมถนนเรียบคลองไผ่ขวางหมู่ห้าตะบนไผ่ขวางนะครับ
อำเภอเมืองสุพรรณบุรีไปพบศพนายภัยศาลบัวเอี่ยม
อายุหกสิบแปดปีครับนอนหงายอยู่บนเก้าอี้ไม้ยาวนะครับ
กางเกงขาสั้นเปื้อนเลือดเสื้อไม่ได้ใส่เสื้อไม่ได้สวม
ขาทั้งสองข้างนี่มีคราบเลือดแห้งติดอยู่ครับ
บนพื้นห้องมีคราบเลือดแห้งเต็มพื้นอยู่ด้วยเนี่ยฮะ
โอ้โหดูสภาพนะครับเลือดคงออกเยอะจริงครับ
ตามร่างกายไม่พบบัตรแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
ส่วนเลือดที่ไหลคาดว่าน่าจะเป็นเลือดที่ไหล
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
นายชาวลิศบัวเอี่ยมอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
เป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าพี่ชายไม่มีครอบครัว
แล้วท่านเนี่ยเป็นรอปภที่นี่มาสิบกว่าปีแล้วไม่เคยมีปัญหากับใครหรอก
สุขภาพก็แข็งแรงดีโดยทั่วไปครอบครัวติดต่อได้ตลอด
จนกระทั่งหกสิงหาที่ผ่านมาพี่สาวนะฮะโทรหาพี่ชาย
ทำไมไม่มีคนรับสายโทรทุกวันโทรทุกวันผ่านไปหลายวัน
ให้คนมาดูอ้าวพี่เสียชีวิตซะแล้วครับ
เรื่องต้นตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีนะครับสันนิษฐานว่า
น่าจะเกิดจากฤทธิ์สีดวงทวารมันอักเสบรุนแรงถึงขั้นแตกครับ
เพื่อหาผ้ามาเช็ดเลือดแต่คงเสียเลือดมากหมดแรงซะก่อนครับ
ลงไปนั่งที่เก้าอี้จนท่านเสียชีวิตก็ส่งศพชนสูตรอีกครั้งนะครับ
เป็นทีมงานเวลาจะออกไปทำข่าวด้วยกัน
ก็สงสัยสงสัยนะทำไมมันเข้าห้องน้ำนานจังวะตอนเช้า
ก็สอบถามไปถามมาบอกว่าผมสู้กับลิชชี่อยู่พี่
ก็คือฤทธิสีดวงนะครับ
ในในแต่ละวันเนี่ยเขาใช้ชีวิตค่อนข้างจะลำบาก
ยังไงอย่าเป็นป้องกันและรักษาก็รักษาให้หายนะ
ดื่มน้ำแล้วก็ทานผักผลไม้เยอะนะคะ